บอกว่ามีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งในจังหวัดชนบุรี

แม่บอกว่าแม่ไปรับขันครูมาแต่เหมือนกับว่าทำไม่ครบพิธี
ทำให้เกิดอาการแปลกทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
โอ้โหน่าสงสารครอบครัวนี้
ไปดูกันก่อนไปดูกันก่อนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนางสาวรัชนกหานปราบอายุสามสิบห้าปี
บอกว่าตอนนี้ป่วยนะเป็นโรคกล้ามเนื้อเสียหายฉับพลัน
ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะโรคนี้
คุณผู้ชมฮะเธอบอกแบบนี้ฮะเวลาขยับตัวเนี่ยต้องใช้ไม้เท้านะ
แล้วต้องวนเวียนเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง
ส่วนอีกหนึ่งคนนางสาวทิพย์ลูกสาวอายุสิบหกวัยรุ่นอยู่เลย
มีอาการอยู่ไม่สุขนอนดิ้นไปดิ้นมาคล้ายกับคนที่ไม่มีสติ
ยิ่งวันไหนเป็นวันโกนวันพระโอ้โหอาการหนักเลยคุณผู้ชมเอ้ย
นางสาวรัชนกเล่าว่าเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ไปหารุ่นพี่ที่ตำบลสัตหีบ
วันนั้นที่บ้านของรุ่นพี่เขามีการเชิญร่างทรงมาทำพิธีไง
แล้วร่างทรงก็ดันทักตัวเธอคุณรัชนกว่า
ดวงตกมีเคราะห์ต้องสะดอกเคราะห์รับขันครูมีค่าครูด้วย
แต่ตอนนั้นเธอมีแค่พันเดียวไง
ร่างทรงก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลดให้พันหนึ่งก็ให้

เธอก็รับขันครูมาตามความเชื่อเนาะ
ผ่านไปสามสี่วันเธอบอกอย่างนี้ว่าลูกสาวของเธอมีอาการหูแว่ว
ได้ยินเสียงเด็กร้องและเริ่มเจอกับเรื่องแปลก
จนเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปรื้อขันครูออกจากห้อง
เพราะว่าปลวกมันขึ้นไง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรหรอก
แต่ว่าตั้งแต่รับขันครูมาก็ไม่ได้บูชากราบไหว้ด้วย
ก็คิดดูแล้วกันถึงขั้นปวกขึ้นอะ

แล้วเธอบอกว่าช่วงธันวาคมไปปีก่อนจู่ก็ล้มป่วย
ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งเก้าวัน
พอกลับมาบ้านเดินไม่ได้เลย
ต้องใช้ไม้ค้ำทำงานก็ไม่ได้

เล่นงานตัวเธอแล้วก็ลูกสาว

งั้นไปลองฟังเธอเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยฮะ
ตอนที่เขาทำเราเห็นแต่เขาใส่อะไรไม่รู้
แต่ตอนที่ไปถอนหลวงปู่ออกมามันเป็นก้อนดำ
ใช่แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นของไม่ดี

มันผิดสังเกตไปเราก็เลยแล้วทีนี้มีคนเขามาเห็นบอก
โดนปอบหรือเปล่าโดนปอบสิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยทีนี้ก็เลยคิดไปทางนั้นเลยแล้วก็ไม่นึกถึง
แล้วก็แวบมาถึงไอ้พานขันอันเนี้ย
ก็เลยนึกไปนึกมาพยายามหาข้อมูลเออลูกเหมือนอาการเหมือนคนผีเข้า
บางทีมันก็ร้องร้องออกมาอย่างนี้
บางทีก็ทำเสียงเล็กเสียงใหญ่อะไรของมันก็ไม่รู้แหละ
ตอนแรกเราคิดว่ามันหลอนยา แต่หลังจากที่ไปหาหมอแล้วมันก็ไม่ใช่

ให้หลวงปู่ทำพิธีให้ อืม
เธอเล่าให้ฟังไงตอนทำพิธีเหมือนว่ามีของดำอะไรออกมาด้วยนั่นน่ะ

อีกหนึ่งคนที่บอกว่ามีอาการคือใคร
ลูกสาว เนี่ยฮะนางสาวทิพย์ ค่ะ
อันนี้ให้เป็นชื่อนามสมมุติแล้วกันนะ ลูกสาวฮะ ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่แม่เนี่ยไปรับขันครูมา
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงเด็ก
เนี่ยได้ยินเสียงเด็กเล่นกับใครก็ไม่รู้
โอ้โหแล้วยังไงล่ะอยู่ก็ร้องไห้ออกมาด้วยอะ
เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวเธอเอง
เพราะเธอเองน่ะควบคุมตัวเองไม่ได้

เขาบอกว่าครอบครัวนี้ทนทุกข์ทรมานมากเลยนะ
ล่าสุดฮะก็เลยต้องพากันไปที่วัดเทพประสาทเตาถ่าน
เพื่อให้พระอาจารย์บุญส่งจันทิโมหรือหลวงปู่อีท

ท่านรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป

ท่านบอกว่าเจ็บป่วยอะไรไปหาหมอเถอะ
แต่ในเมื่อมีความทุกข์ทางกายอยากจะมาพึ่งพระ
พระท่านเองก็ไม่แบบว่าไม่ปฏิเสธก็อยากจะช่วยไง
ช่วยให้แบบว่าเป็นการรักษาทางใจครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการรดน้ำมนต์แบบนี้ก็ช่วยให้จิตใจของทั้งคู่น่ะดีขึ้นเท่านั้นเองครับ
อย่างนี้ละกันครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปหาพระแล้วยังไม่ดีขึ้น
คงต้องพึ่งพาหมอปลาซะแล้ว
ก็อาจจะต้องฝากหมอปลาด้วยเหมือนกันเนาะ
แต่การไปให้หมอปลาเขาช่วยดูเนี่ยก็ต้องมีเรื่องความเชื่อนิดนึงแหละ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของความเชื่อทุกครั้งที่หมอปลาไปเจอกับผู้ที่เขาเดือดร้อน
เขาก็จะให้สตินะเขาจะพูดคุยก่อนนะว่า
คนคนนี้ลักษณะของการพูดคุยอะไรที่จะต้องพูดคุยกับเขาแบบไหนอะไรยังไง
แล้วสุดท้ายหมอปลาแกก็จะรักษาในการที่แบบพาไปหาหมอแผนปัจจุบันอยู่ดี
ใช่ถูกต้องแล้วก็มีการพูดคุยนะทางหลักจิตวิทยาด้วยควบคู่กันไปนะคะ